แต่บางทีถ้าคนไม่ต้องทำผิด
ก็อาจจะไม่ต้องวิ่งหนีก็ได้ แต่ถ้าคนทำผิดอย่างนักพนันไฮโลกลุ่มนี้ ก็จริง

วิ่งค่ะรออะไรตำรวจก็ไล่ไปเลยไปดูกัน
คุณผู้ชมดูนะวิ่งกันฝุ่นตลบอบอวนค่ะ

นี่คือภาพเหตุการณ์จริงเลยนะคะของเหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่
ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอพยักษภูมิพิสัย

บ้านเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาบอกอย่างนี้

งกันไปเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปพอเห็นเจ้าหน้าที่เท่านั้นแหละโอ้โห วิ่งเข้าหาเลยเนี่ย
ส่วนคนนี้บอกว่าหนูวิ่งไม่ทันค่ะ
พอดีหนูใส่กระโปรงแล้วก็ส้นสูงมา

ขอยืนคุยกับเจ้าหน้าที่ไปก่อน

สวยคนเดียวที่สุดสวยที่สุดในวงเลยล่ะค่ะ
เห็นไหม นี่ออดอ้อนนะออดอ้อนเจ้าหน้าที่

ตายแล้วบางคนวิ่งไม่ทันเนี่ยคุณเห็นไหม
ลุกคุกคานโดนจับได้

ยายจะเป็นลมลิ้นยายห้อยหมดแล้ว

เอาไปฟังกันหน่อยว่า
ยายเขามาทำอะไรถึงต้องวิ่งหนีกันแบบนี้
ขายยังไงปลาดุกอะ โลละร้อย โลละร้อย อันนี้มาเรียนก็โทรให้เจ้ามาให้ นี่ ใส่ปลา เล่นที่ยัง

เห็นหรือยังว่ายายมาขายปลา

มีน้ำเต้าด้วยไงอย่างที่บอก

มีน้ำเต้าปูปลากุ้ง
ไปไปกับเจ้าหน้าที่เขาเลยอย่างนี้
มาขายปลาอะไรในวงไฮโลแบบนี้
ไม่ได้นะคะแม่
ยายเขาบอกยายเหนื่อยยายขี้เกียจหนียายขายปลาดีกว่าสบายใจนะคะ
แต่ละคนเขาวิ่งกันไม่ทันเหมือนกัน
แถมมีหนึ่งคนวิ่งไม่ทันแล้วฟ้องเจ้าหน้าที่ด้วยก็มีเหมือนกัน

นี่คนนี้คนนี้คนนี้ ค่ะเนี่ยฟ้องเจ้าหน้าที่บอกวิ่งไม่ทันไม่วิ่งแล้วเหนื่อย
ที่ปัดข่าวนี่คือล้มลุกคุกคานนะ

ไม่วิ่งแล้วนะจะจับก็จับไปสุดท้าย
รวมแล้วเจ้าหน้าที่ก็จับนักพนันได้ทั้งหมดสิบคนด้วยกันนะคะ
พร้อมของกลางก็คือเป็นอุปกรณ์การเล่นพนันไฮโล
แล้วก็เงินสดสามร้อยบาทจ้ะหลังจากนี้ทำยังไงล่ะ

คุณพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายมาเล่นกันแบบนี้

แต่เหตุการณ์จริงมันไม่สนุกกับคุณ
เล่นพนันมันก็ผิดกฎหมายแล้ว
วิ่งหนีให้ตายสุดท้ายก็โดนจับอยู่ดีนะจ๊ะ
อ้าวเนี่ยมาฝากเตือนกันเอาไว้คือ

โดนลงโทษให้หนักเพราะชอบไปชักชวนชาวบ้าน
ที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่แบบว่า
ชนบทหน่อยในชุมชนหน่อย

เอาล่ะอยู่บางทีอยู่ว่างเออแล้วส่วนใหญ่เวลาไปจับ

วิ่งก็ไม่ทันหรอกเอาจริงนะ
อย่าทำการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะคะ จ้า